มาที่เหตุอุกอาจกันบ้างนะคะ
มีเหตุการณ์ยิงกันที่ปั๊มน้ำมันใน จังหวัด ขอนแก่นนะคะอืมครับ
หนุ่มเลือดร้อนได้ยิงคู่กรณีคาปั๊มน้ำมัน
นึกว่าในหนังอันนี้ ใช่ค่ะ

เอ้า

ดูกัน

เอ้า เรื่องไทย โอ้นี่เป็น เรื่องของ คันนี้ อ๋อคัน นี้ เรื่องคันนี้อืม เห็นไหม แล้วคันดำเกี่ยวอะไรไหมไม่เกี่ยว อ๋อ ลุมยิง อ๋อใช่ นี่ไง มาด้วยกันมาด้วยกัน คันดำกับคันนี้มาด้วยกันหรือเปล่า เออ ใช่ใช่ เออใช่ คันนี้คัน

ภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันบางจากถนนมิตรภาพตรงข้ามมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
สศสบฤษีสองห้าเจ็ดแปดกรุงเทพขับตามมา
แล้วก็เลี้ยวรถหลบหนีไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ
จากนั้นคู่กรณีทั้งสองนะคะก็ขับตามออกไปท่ามกลางเด็กปั๊มแล้วก็ประชาชนที่ใช้บริการภายในปั๊ม
ต่างวิ่งหลบกันอย่างชุลมุน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบร่องรอยกระสุนที่ผู้ก่อเหตุใช้ไล่ยิงกัน
เรื่องต้นคิดว่าน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนนะคะแล้วก็ขับเข้าไปหลบภายในปั๊ม
ก่อนคู่กรณีตามไปเจอค่ะ
รถมาเติมน้ำมันนะครับแล้วก็รถรถกระจกลงกำลังดับเครื่อง

ด้านชุดสืบสวนสอบสวนนะคะก็ได้ลงพื้นที่เร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีผู้บาดเจ็บนะคะ